ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปส่องเบื้องหลังความหล่อของพี่เจกับพี่มอส
เบื้องหลังเขาจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง
สมการรอคอยแฟนเพลงยุคเก้าศูนย์เลยล่ะค่ะสำหรับพี่เจพี่มอส
ที่นานนานทีจะเจอกันในงานคอนเสิร์ต
ก็เลยเอาภาพหลังเวทีมาฝากแฟน
นั่งว่างรอร้องเพลงโอ๊ยก็ช่วยกันเสริมหล่อ
โหถึงเป็นคุณพ่อสเต็ปการเซ็ตผม

มีมากเวอร์ว่าแต่มา

มือนเพื่อนสาวกันมากกว่าค่ะ ยังไงอะคะ